มะขามเทศต้นเดียวอย่างที่น้องปุ้ยโปรยไป

ก็คือคนหนึ่งอ้างเป็นเจ้าของ

คือในที่สุดในสุดท้ายนะ

ตกลงกันถ้ามีปัญหาอีกตัด

พี่แล้วจะมาตัดอะไรมันเกะกะตรงไหนพี่

จะมาตัดของหนูอย่างนี้มันไม่เป็นความเป็นธรรมนะ

ไม่มีใครแกล้งหรอกนอกจากพี่แกล้ง พี่ เออ โอ้และแต่ละ
คนที่แค่มาด่าหนูอายเลย อ่าอ้าวแล้วโพสต์แล้ว
แล้วเราเดือดร้อนอะไรถ้าเธอไม่ให้ทำอะเออ

อ่า เออ พี่เขาคุยได้

พูดอะไรเลยนะ กับเราเนี่ย
เราวาดกับเราตรงนี้ที่เราบอกมาพูดอะอย่าดีกว่า อย่าเราอุตส่าห์ประนีประนอมอุตส่าห์ไม่พูดอดทนนะ โอ้โห ดูจำนวนคนเนี่ย

ดูจำนวนคนแล้วแล้วจะรู้ว่ามะขามเทศต้นเดียวนี้เนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยสายรุ้งตะบนบางพูดอำเภอปากเกร็ด

คือตรงนี้มีพื้นที่ประมาณสี่ไร่
เจ้าของอะปล่อยที่ดินให้ชาวบ้านเนี่ย

โดยต้นมะขามเทศเจ้าปัญหานี้ขึ้นอยู่ริมถนน
ห่างจากหน้าบ้านของนางสาวสุนันทาประเสริฐสัง
หรือป้านกป้านกอายุห้าสิบห้าปี
ห่างจากบ้านแกไปประมาณสี่เมตรนะครับ
โอ้โหฝักกำลังออกเต็มต้นเลย
นกเนี่ยเอาคลิปไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าเพื่อนบ้านมาขโมยเก็บผลไม้หน้าบ้าน
ทำอย่างไรดีขนาดเรายืนมองตอนเขาเด็ด
ยังทำไม่สนใจไม่มีความเกรงใจเลย
สอยทุกวันจนไม่เหลือให้เจ้าของได้กินบ้างเลย
เอาล่ะป้านกอ้างบอกว่า
มะขามเทศต้นนี้ซื้อมาปลูกเองกับมือเลยนะ

ฝักมะขามเทศเนี่ยใครจะมาเก็บกินก็ไม่เคยว่า
ส่วนเหตุการณ์ในคลิปสืบเนื่องจากคู่กรณีร้องเรียนว่า
เจ้าของที่เนี่ยนะฮะปล่อยให้ป้านกนะครับเลี้ยงแมว
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ขณะที่นางสาวธนัญญากำแก้วหรือว่าอ้อมอายุยี่สิบสี่

นกเนี่ยไม่ได้อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นานแล้ว
มีแค่น้องชายกับน้องสะพ้ายอยู่

มาให้อาหารแมวที่เลี้ยงไว้ในบ้านหลายตัว

ทุกวันหนึ่งมาทุกวันวันละวันวันละชั่วโมงสองชั่วโมง

เขาบอกว่ามันทั้งกลิ่นแล้วก็เสียงรบกวน
บางครั้งแมวก็ไปขีดขวนรถที่จอดอยู่หน้าบ้านเป็นรอย
จึงเอาเรื่องราวไปโพสต์ลงในกลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ด
ขณะที่ป้านันป้านันคือใครป้านันเป็นเพื่อนบ้าน
ยืนยันว่ามะขามเทศต้นนี้ไม่มีใครปลูก

ทำให้ป้านกเนี่ยไม่พอใจโอ้โหมีการจุดทูปสาบานกันเลยนะ

ไม่ได้ใส่ ร้าย หรอก ขี้เกียจ ไปใส่ ร้าย ก็ พยายามพูดเพื่อที่จะให้ตัวเองดู ดี
มาพูดทำนองว่าเราไม่ได้ปลูก
พื่อที่จะให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูกไงที่จะมาเก็บกระทำ ของไม่ไม่
ไม่ได้เข้าข้างใครออกข้างใครอืม
มันขึ้นมาอย่างนี้จริงไม่ได้เข้าข้างใคร
นกอย่าไปพูดเลยว่าเอาพันธุ์มาปลูกมันไม่ใช่
ถ้าเกิด ถ้าเกิด
ถ้าเกิดปลูกนะโอ้ยจะไปสาบานทำไม
นกขนาดแกสาบานต่อหน้าเนี่ยคนเยอะแยะ สาบสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ว่าป้าไม่เห็นอ่านขอจุดธูป นก
อยู่ต่างคนต่างพึ่งพาใส่กัน
นี่เมื่อวานนี้ผมไลน์ไปหาคุณเขี้ยวนะ
วิมวลวันถือไมค์สัมภาษณ์ไมค์ไทยรัฐบอกว่า
เฮ้ยเขี้ยวเอามาฝากสักฝักเนี่ย

ไม่เอาไม่เอานะฮะคือเรื่องนี้ไปจบที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดฮะ เป็นลางเลยนะ
โดยคู่กรณีลงบันทึกประจำวันบอกว่า
จะร่วมกันดูแลต้นมะขามเทศนี้

เจ้าของที่ดินทำไงรู้ไหม จะตัดทิ้งเลย ทำไงคะ
ตัดทิ้งเลย เออจะได้จบเลิกทะเลาะกัน
มะขามเทศต้นเดียวทะเลาะกันทั้งชุมชนครับที่นนทบุรีครับ

ตัดต้นมะขามเทศทิ้งแล้วก็ต้องตัดใจด้วยนะ

ไม่แต่ที่สำคัญคือไอ้ตัดต้นมะขามเทศเนี่ย
ว่าแย่แล้วความสัมพันธ์มันจะถูกตัดด้วยนี่

จะมองหน้ากันคุยกันไม่ได้แล้วล่ะ

คนบ้านเดียวกันมองตากันรู้ใจกันคุยกันนะคะ